ตำรวจต้องตามล่าตัวเลยนะฮะ

จนคุณตาวัยเจ็ดสิบกว่าเสียชีวิตเลยนะครับ
หลังจากนั้นคนขับรถกระบะ

เพราะรถกระบะในหม้อน้ำแตกไปไหนต่อไม่ได้
แล้วเอาปืนไปจี้ชิงรถจักรยานยนต์ของชาวบ้าน

อย่าเอาปืนไปชิงรถจักรยานยนต์ชาวบ้านหลบหนี

เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจค้นภายในรถ

เจ้าของรถกระบะเนี่ยเขาทิ้งรถหลบหนีนะ
ตำรวจก็ต้องเอาอาวุธปืนไปตรวจสอบว่าถูกกฎหมายหรือไม่นะครับ

ตำรวจสพพุเตยเข้าตรวจสอบ
อุบัติเหตุรถกระบะชนรถจักรยานยนต์พ่วง
ที่บริเวณหน้าร้านแก้วจำลองที่ตำบลพุกขา
อำเภอวิเชียนบุรีจังหวัดเพชรบูรณ์แล้วครับ
ก็พบรถกระบะคันนี้ทะเบียนหนึ่งทพพแปด

สภาพด้านหน้ายุบหม้อน้ำแตกนะครับ
ไม่สามารถขับต่อไปได้ถูกทิ้งรถไว้

รถจักรยานยนต์พ่วงของคุณตาท่านหนึ่ง
คุณตาบัวคำบุ้งทองอายุเจ็ดสิบห้าปี
ถูกชนจนท่านเสียชีวิตนะครับ
เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังบอกว่าคุณตาบัวคำเนี่ย
ขับรถจักรยานยนต์พ่วงมาจากที่นาเพื่อจะกลับบ้าน

ก่อนจะชนท้ายรถจักรยานยนต์พ่วงเสียงดังสนั่น
ชาวบ้านแถวนั้นต่างวิ่งออกมาดู
และในขณะที่ทุกคนกำลังชุลมุนกันอยู่นั้นนะครับ
ปรากฏว่าคนขับรถกระบะเนี่ยนะฮะ
ทิ้งรถแล้วก็ใช้ปืนพกสั้น
ไม่ทราบทะเบียนของชาวบ้านที่ขี่ผ่านมา

ตำรวจเข้าทำการตรวจค้นภายในรถกระบะ
ก็พบอาวุธปืนยาวไทยประดิษฐ์สองกระบอก
และกระสุนปืนสามสิบนัดนะครับ
ก็นี่แหละฮะคาดว่าทำให้คนขับรถกระบะเนี่ย

เพราะว่าต้องเอาปืนไปตรวจสอบว่าถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่
แล้วก็พบหลักฐานภายในรถต่างนานาที่ถูกทิ้งไว้นะครับ

ชนแล้วหนีแล้วก็จี้ชิงรถจักรยานยนต์ชาวบ้าน
ขับหนีไปอีกนะครับก็ชิงทรัพย์ด้วย
เพจกู้ภัยกู้ชีพอบตพุขาม
ได้เผยแพร่รูปของคนขับรถกระบะคันนี้นะฮะ
ซึ่งอยู่ระหว่างการหลบหนีเป็นชายอายุประมาณ สี่สิบ ปี
นี่ครับอย่างที่เห็นใบหน้านะฮะ
ผมยาวหยิกประมาณถึงไหล่นะครับ

กางเกงยีนขายาวสะพายกระเป๋าข้าง
มีรอยสักที่แขนนี่ตอนเกิดเหตุแล้ว
คนเขาถ่ายคลิปไว้ได้ชาวบ้านเขาถ่ายคลิปไว้ได้
แล้วก็มีรูปที่ถ่ายไว้ได้ด้วยนะฮะ
เขาบอกผู้ใดพบเบาะแสของชายคนนี้

หรือว่าสายด่วน หนึ่งเก้าหนึ่ง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ
ทีนี้ครับครอบครัวของคุณตาบัวคำนะคุณ
เสียใจมากที่ต้องสูญเสียคุณตาไปอย่างกระทันหัน
แล้วก็เป็นอุบัติเหตุที่ชนแล้วหนีด้วยนะครับ
เป็นที่ตั้งสวดพระอภิษฐรรมศพของคุณตาบัวคำ
บรรยากาศเป็นไปด้วยความโศกเศร้าแล้วครับ
ที่ต้องมาเสียคุณตาบัวคำไปอย่างกระทันหัน ครอบครัวบอกทำใจไม่ได้จริงๆแล้วก็ถือว่าเป็นการชนแล้วหนีไม่มีความรับผิดชอบนะครับ ขณะที่นายนิพนธ์บุ้งทองอายุหกสิบสี่ปีซึ่งเป็นน้อง
ชายของคุณตาผู้เสียชีวิตเนี่ยเปิดเผยว่าทันทีที่ทราบข่าวว่าพี่ชายถูกรถชนจนเสียชีวิตตกใจมากครับ
ไม่คิดว่าพี่ชายจะมาด่วนจากไปแบบไม่มีวันกลับ
พี่ชายนั้นเป็นคนดีนะครับเป็นคนขยันทำงานหาเลี้ยงครอบครัว

ครอบครัวยังไม่รับการติดต่อจากตำรวจนะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ได้ติดต่อมานะครับ
ญาติญาติก็เอาศพมาตั้งบำเพ็ญกุศลแต่เมื่อคืนสวดพระอภิธรรมนะครับ
แล้วก็ปรึกษาหาลือกันว่าจะชาปนกิจวันไหน
ก็ตกลงว่าคงจะเป็นวันอาทิตย์นะครับ เนี่ยครับ

ให้เร่งติดตามตัวจับกลุ่มผู้ก่อเหตุ

ตอนนี้ผมเชื่อว่าตำรวจเร่งทำคดีอยู่นะในการตามหาตัวผู้ชายคนนี้นะครับ
ขณะที่มีข้อความมีการสอบปากคำ
พี่ชายของเจ้าของรถจักรยานยนต์ที่ถูกคนร้ายชิงรถจักรยานยนต์ไปนะฮะ
พี่ชายเจ้าของรถก็คือนายอนุชาน่วมเจิมอายุห้าสิบเอ็ดปีนะครับ
โดยคุณอนุชาเปิดเผยบอกว่าขณะที่เขานั่งอยู่ภายในร้าน
มีผู้ชายหนึ่งคนนะกระโดดข้ามรั้วเข้ามาภายในร้าน
ก็คือคนเมื่อกี้นะฮะผมยาวหยิกนะครับ
แล้วพยักหน้าให้เขาหนึ่งครั้งคล้ายรู้จักกัน ทั้ง
ทั้งที่คุณอนุชาบอกไม่รู้จักนะไม่คุ้นหน้าคุ้นตาเลย

แล้วผู้ชายคนนั้นก็วิ่งไปที่รถจักรยานยนต์ของน้องชายผมที่จอดอยู่
แล้วชักปืนออกมาขู่บอกว่าถ้าอยากได้รถคืนก็ตามมา

ส่วนอาวุธที่ใช้มีลักษณะคล้ายปืนสวัสดิการตำรวจด้วย
นี่คุณอนุชาบอกแบบนี้นะครับ

แต่ว่าท่าทางผมยาวอะไรแบบนั้นไม่น่าจะใช่เจ้าหน้าที่

ด้านของพันธ์ตำรวจเอกธีรพงศ์ผลนาคภูมิกับการสพพุเตย
เปิดเผยถึงความคืบหน้าทางคดีนะครับ
บอกว่าเบื้องต้นจากการตรวจสอบหมายเลขทะเบียนรถกระบะ
คันที่จอดทิ้งไว้ก็คือ หนึ่ง ทพพ แปดสามหกสี่ กรุงเทพมหานครนะฮะ
พบว่าเป็นป้ายทะเบียนปลอมอีกต่างหาก
ซึ่งขณะนี้กำลังเร่งแกะรอยติดตามตัวคนร้าย
มาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วนะครับ
เพราะว่าเชื่อว่าน่าจะมีความผิดอื่นด้วย
ถึงได้หลบหนีไปแบบนี้นะฮะ